ซึ่งก็ไม่ใช่ส่งผลกระทบเฉพาะคน

อย่างเช่นปูขออภัยฝูงลิง

ต้องอบพยพหนีน้ำด้วยเช่นกันแล้ว

เขาคงตั้งใจจะทำไว้ให้มันมันข้าม

มันจะต้องมาแบบนี้มามาแนวนี้นะคะ

นี่เป็นวรรณอุทยานโกสัมภีร์

ถ้าเรารู้กันว่าอยู่มีประมาณแปดร้อยกว่าตัว
คือเป็นฝูงลิงสมขนสีทอง

ในวรรณอุทยานพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่เพราะว่า
นั้นเนี่ยน้ำท่วมสูง สองถึงห้า เมตร
แม่น้ำชีเอ่อเข้ามาตั้งแต่

ก็ออกมารออาหารจากนักท่องเที่ยวค่ะ

มันก็อยู่ไม่ได้ก็พากันอบพยพออกมา

เจ้าหน้าที่อุทยานเขาเขาเอาเชือกผูก

เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่เอง

ดูลิงหรือเอาอาหารสิ่งของมามอบให้ชาวบ้าน

ที่เจอน้ำท่วมเนี่ยก็ต้องระวัง

แล้วก็มันรออาหารด้วยค่ะ
เดี๋ยวอาจจะประสบเหตุได้